วันนี้เรามีผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้นสามสิบสองรายนะครับ
เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อเดิม
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดสิบแปดราย
คือไปสถานที่ชุมนุมชนสองรายอาชีพเสี่ยงสาม
แล้วกำลังสอบสวนหาแหล่งติดเชื้ออีกห้านะครับ
แล้วมีผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศต้องกักตัวในที่ของรัฐ

ผู้ที่รักษาหายวันนี้รักษาหายเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดรายนะครับ
และไม่มีผู้เสียชีวิตเลยนะฮะสองวันแล้วนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตเลย
อันนี้เป็นข่าวดีนะครับ ตัวเลขสะสมทั้งหมดในไทยเรามีผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ราย
รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ราย เสียชีวิตไป สี่สิบเจ็ด ศพ
นั่นเท่ากับว่ายังอยู่ที่โรงพยาบาลกำลังรักษาอยู่เจ็ดร้อยเก้าสิบรายด้วยกันนะฮะ
แม้ว่าหลายอย่างตัวเลขจะลดลงแต่ต้องเข้มข้นในการร่วมมือกันต่อไป

ถูกต้องสบคบอกว่าอย่าไปกาดตก